พ่อพระตัวจริงนะคะต้องยกให้นักร้องลูกทุ่งคนดังคนนี้นะคะ

อย่างที่ทราบนะคะเวลามีใครเดือดร้อนอะไรโดยเฉพาะเพื่อนบ้านนะคะ
หรือว่าชาวบ้านที่อยู่จังหวัดบ้านเกิดของแกเนี่ย

เดือดเนื้อร้อนใจลำบากแค่ไหนค่ะ

อย่างก่อนหน้านี้นะคะก็เห็นพี่น้องชาวจังหวัดภายในจังหวัดเนี่ยค่ะ

คือเจ้าตัวก็รีบนำเงินมาลัยน้ำใจจากหน้าเวทีเนี่ยค่ะ
ร่วมกับแฟนเพลงเนี่ยที่บริจาคเข้ามาเนี่ยนำไปสร้างบ้านให้ทันทีเลย
ตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่หลายคนก็อุ้ยมนแคนแบบใจบุญจังเลย
ซึ่งพี่มนต์แคนนะคะล่าสุดเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่า
รู้สึกมีความสุขแล้วก็ดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือนะคะ
ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนออกเงินเพียงคนเดียวนะ
มีแฟนคลับที่ใจบุญเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันมากมายค่ะ
หากใครอยากร่วมบุญนะคะก็บอกแกได้เลยนะคะ
สามารถนำเงินนะคะมาร่วมบริจาคได้หน้าเวทีเวลาแกไปร้องที่ไหนค่ะ
พี่มนต์แคนเอาไปทำบุญเกือบหมดเลย เห็นช่วยเหลือชาวบ้านเยอะขนาดนี้นะคะ ก็มีหลายคนถามเนี่ยแหละค่ะว่าพี่มนต์แคนมีคนอยากให้พี่เป็น สายบุญที่แท้
มนแคนบอกทันทีไม่เอาครับขอช่วยเหลือในฐานะศิลปินดีกว่านะคะ
เพราะว่าตัวเองรักในอาชีพนี้นะคะ
อีกอย่างก็เพิ่งลาออกจากงานรับราชการทหาร

ไปฟังสัมภาษณ์แบบเอ็กคูซีฟกันเลยค่ะ
คงทำหน้าที่เป็นศิลปินก่อนนะครับ

เดี๋ยวถ้าไปเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วไม่มีเวลาไปคอนเสิร์ตครับ เงินกำลังใจพี่น้องแฟนเพลงมันมันมันมีค่าจริงๆตัวเงินเขามีค่าอยู่แล้วนะ
แต่ว่าเราจะไปทำอะไรให้มีค่ามากกว่าที่เราจะไป เอาไปซื้อจับจ่ายใช้สอยส่วนตัว
ผมมองว่าเราคนไทยนะเราเชื่อเรื่องบุญกุศล
โปรเจกต์ล่าสุดเนี่ย นะครับเป็นเรื่องของ ห้องพยาบาล
ที่ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเริงนกทา
ก็เป็นบ้านเกิดของมนแคนอีก นะครับ
เป็นห้องพักห้องพยาบาลของของ ของสงฆ์
น่าจะเสร็จประมาณปลายเดือนสิงหาคม

มนแคนแกเป็นคนพูดน้อยนะแต่ว่าเวลาทำแกทำจริงนะคะ
แล้วก็งานบุญทั้งนั้นเลย อนุโมทนาบุญกับพี่มนต์แคนด้วยนะคะ ค่ะ
ภาพที่เห็นคือไปส่งแกไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย
ขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะกลับมาก็แฮปปี้มีความสุขนะคะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะมากันที่